คุณผู้ชมคะมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งค่ะโพสต์ภาพแฟนหนุ่มนะคะ
ว่าถูกทำร้ายร่างกายอาการหนักนะคะทำร้ายร่างกายเนี่ย
หัวเย็บไปสี่สิบห้าเข็มที่คิ้วเนี่ยเย็บไปอีกยี่สิบเข็ม
ที่แขนที่ขานี่เอ็นขาดเลยนะคะที่โพสต์ภาพก็เพราะว่า
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้
แต่ยังจับคนร้ายไม่ได้ครับแล้วเหมือนกับคนร้ายเนี่ย
ข่มขู่คนเจ็บด้วยนะคะก็เลยมีการโพสต์ภาพเอาไว้
เพื่ออยากจะให้ตำรวจเนี่ยตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้หน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มสิบหกสิงหาคมค่ะ
ในซอยเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดนะคะ ผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ชื่อว่านางสาวน้ำทิพย์สุขทวีหรือขวัญ
โพสต์ภาพแฟนนุ่มค่ะที่ชื่อว่านายธนพัฒน์
วิริยะสกุลชัยหรือทอย ถูกทำร้ายร่างกายโดยกลุ่มชายฉกรรจ์นะคะ
ที่เข้ามาร้านรับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าคือเอามีดมารุมทำร้ายคือกระหน่ำฟันนะคะ
เลือดอาบทั้งตัวคราบเลือดเนี่ยกระจายเต็มพื้นบ้านเต็มผนังบ้านนะคะ
ตัวในทอยเนี่ยนะคะที่หัวอย่างที่บอกไปว่าเย็บสี่สิบห้าเข็ม
คิ้วขวาเย็บอีกยี่สิบเข็มต้นแขนขวานิ้วก้อยซ้ายถูกมีดฟัน เส้นเอ็นที่แขนที่ขาคือเอ็นขาดนะคะนี่ค่ะ
ก็เลยไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ คราบเลือดข้าวของยังเต็มเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็มีอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งแอร์เก่าทั้งคอมแอร์ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่น
ทีมข่าวคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ครับ
ชื่อว่าในหน่อย โอ้โหนี่คือสภาพบ้านนะคะ โอ้โห
นี่ค่ะที่ต้องขออนุญาตทำเป็นภาพขาวดำคือเลือดเต็มเลย อืม
ในหน่อยเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยค่ะ
เขากับเพื่อนบ้านอีกคนก็นั่งกินเหล้ากันอยู่กับในทอยคนเจ็บ
ครับแล้วก็ตัวแฟนของในทอยด้วยที่ชื่อว่าขวัญน่ะนะคะ
ก็อยู่ในร้านของทั้งคู่นี่แหละ อยู่ดีๆมีรถกระบะเป็นปิกอัพสีขาว
ก็วนไปวนมาอยู่หน้าร้านในทอยเดินออกไปคุย
สักพักเหมือนกับทะเลาะกันแล้วก็เหมือนกับรถกระบะพยายามจะขับรถพุ่งชนในทอยนะคะ
แฟนสาวของในทอยเห็นก็เข้าบ้านไปหยิบมีด
วิ่งออกไปช่วยในทอยแฟนนุ่มเอามีดฟันไปที่แขนของในวี
ซึ่งเป็นน้องแท้ของคุณขวัญนะคะครั้งหนึ่ง
แล้วฝั่งของรถกระบะเนี่ยก็ขับออกไปแต่ไม่นานรถกระบะวนมาอีกรอบ
ทีนี้ค่ะมีรถจักรยานยนต์มาอีกสามคันมีชายชะกันมารวมแล้วสี่คน
มีมีดยาวมานะคะแล้วก็ผู้หญิงอีกสามคนด้วย
กลุ่มผู้ชายเนี่ยมารุมทำร้ายร่างกายในทอยคือกระหน่ำฟันแบบไม่ยั้ง
แล้วก็ตะโกนบอกว่าแบบตะโกนบอกว่าแบบอย่ามาช่วยอะไรแบบนี้
อืม จนคนก่อเหตุก็กลับออกไปในทอยเนี่ยแน่นิ่งไปค่ะ ครับ
วิ่งวิ่งไล่กันวิ่งไล่กวดกันนี่แหละถือมีดวิ่งไล่กันเนี่ยอ่า
ถือมีดแล้วก็วนกลับไปกลับมาแต่ก็ยังไม่เห็นรถทีนี้รถกระบะก็วนกลับมา
วนกลับมาเขาก็ด่ากันแป๊บนึงก็มีมอไซค์มาสมทบ
เขามามาวนนี่ไงวนฝั่งนู้นมาจอดจอดฝั่งนู้นรอบนึง
จอดฝั่งนู้นนะแล้วส่งสัญญาณให้ให้คนเจ็บอะครับ
เหมือนให้รู้ว่าเออกูมาแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วคนเจ็บก็วิ่งออกไป
วิ่งออกไปยืนขวางอยู่มันขับรถชนเลยขับชนคุณพลอย
ขับรถตรงแบบแบบกะชนถ้าไม่หลบอะ

ครับสุดท้ายมันเข้ามานัวกันอยู่ในบ้านได้ไงพี่

หลบตรงซอยซอยเอื้อเนี่ยแล้วก็ลงมา
ผมเลยบอกว่าเขาล่อไปหรือเปล่ากลับมากลับมาเลย
ทีมข่าวของเราไปคุยกับแฟนสาวของคนเจ็บที่ชื่อว่าขวัญน่ะนะคะ
เธอก็เล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่คนร้ายบุกมาก่อเหตุในครั้งนี้น่าจะเป็น
เรื่องความไม่พอใจเกี่ยวกับธุรกิจเพราะว่าหลังจากที่เธอคบหากับใน
อยได้สักประมาณปีหนึ่งสี่เดือนหลังเนี่ยค่ะก็มาทำธุรกิจค้าขาย
เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าพวกตู้เย็นแอร์ทีวีอะนะคะผู้ก่อเหตุที่ขับรถกระบะพาพวกมารุมทำร้ายแฟนเธอ
ปรากฏว่าคือสามีเก่าของเธอค่ะครับ
ชื่อว่านายประเสริฐรู้ประมาณก็ทำธุรกิจเดียวกันนี้อยู่
บอกว่าสาเหตุน่าจะเป็นลักษณะที่ว่ากลัวว่าจะไปแย่งลูกค้าเพราะต่างคนก็ทำธุรกิจในลักษณะเดียวกัน
อืมแต่เธอก็บอกว่าโอ้โห มันไม่น่าจะถึงขั้นมาทำร้ายร่างกายกันหนักขนาดนี้นะคะ ครับ
ตัวนางสาวขวัญเนี่ยบอกว่าตอนนี้กังวลใจมากเพราะผู้ก่อเหตุยังไม่ถูกดำเนินคดี
แล้วก็ตอนนี้ ยัง อยู่ข้างนอกแบบได้รับการประกันตัวออกมาถูกแจ้งข้อหาแค่ข้อหาเบา
ทำร้ายร่างกายบุกรุกในยามวิการทำลายทรัพย์สินนะคะข้อหานักยังไม่โดน
แล้วก็ได้ประกันตัวออกไปกันหมดเลยค่ะ
ความสัมพันธ์กับแม่เรากับน้องชายมันเป็นยังไงฮะตอนนี้ก่อนหรือก่อนหน้านี้
หนูพูดตรงนะ ถ้าหนูเป็นคนไม่ดี แม่ไม่เอาพี่น้องไม่เอา
แต่อย่ามาทำหนูแบบนี้คือมันโตแล้วพี่

ทำหนู หนูไม่มีคำว่าปานี
ทีนี้ค่ะฝั่งของคู่กรณีให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะ
บอกว่าคือเขาเนี่ยขับรถผ่านไปตรงนั้นเพื่อไปส่งลูกตามปกติ
ทอยอะเห็นเขา แล้วก็กวักมือเรียก ในมือก็มีมีดเขาก็เลยถามในทอยกลับไปว่าเรียกทำไมมีอะไร
เขาเองบอกว่าเขาไม่อยากมีปัญหาก็รีบขับรถไป
แล้วก็วกรถกลับมาจอดใกล้ใกล้กับร้านของในทอย
แล้วก็เรียกให้น้องชายที่ชื่อในวี
คนที่ถูกนางสาวขวัญฟันนะคะ
บอกว่าอะวี มาเคลียร์หน่อย
ว่าแฟนใหม่ของขวัญมีปัญหาอะไรกับเขาเหรอ

แต่จังหวะนั้นนะคะในทอยคงเห็น
แล้วในทอยปรีเข้ามา ฟันที่กระจกรถและด้านข้างรถของเขาก่อน

บอกว่าในทอยคนเจ็บเนี่ยมาหาเรื่องเขาก่อน
จากนั้นก็มาเคลียร์พร้อมกับในวี
แต่เหมือนกับว่ายังไม่ทันจะพูดอะไร
ตัวในทอยกับนางสาวขวัญหยิบมีดที่อยู่ในบ้านแล้วมาฟันเลย
มันก็เลยเกิดเหตุตะลุมบอลกันเกิดขึ้น
ตัวฝั่งคู่กรณีเขายืนยันว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้พกอาวุธอะไรไป
มีดเนี่ยนะเป็นมีดที่อยู่ในบ้านของในทอยด้วยซ้ำ
กลุ่มของเขาเนี่ยไม่ได้จะไปทำร้ายร่างกายอะไรก่อนเลย

แต่ฝั่งในทอยนี่แหละเป็นฝ่ายเริ่มก่อน

แล้วผ่านหน้าบ้านเขาครับ
แล้วเขาเรียก

หยิบมีดเดี๋ยวจะวิ่งไล่ฟันผม

เขาก็ขู่จะฆ่า

แล้วก็มาขู่ทำร้ายเราด้วย

เขาขู่ฆ่าเขาขู่ทำร้ายเราธุรกิจนั้นเขาต่างคนต่างทำอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวว่าเราแบบว่ากลัวเขาจะมาแย่งลูกค้า ไม่ค่ะพี่ลูกค้าของใครของมันอยู่แล้วค่ะพี่ นี่ค่ะ
ทีนี้มันก็เกิดอีกหนึ่งคำถามขึ้นมานะคะว่านอกเหนือจากสิ่งที่เขากล่าวอ้างกันนะนะว่าเป็นเรื่องธุรกิจหรือเปล่า
อะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องของความหึงหวงอะไรด้วยไหม
เพราะว่าเหมือนกับนายประเสริฐก็เคยคบหากับนางสาวขวัญนางสาวขวัญที่เป็นแฟน

มันเลยเกิดคำถามไงคะว่ามันเป็นเรื่องของความหึงหวงอะไรกันไหม มี
คนใกล้ชิดของทั้งสองฝั่งให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราอะนะคะบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยเหมือนกับเขาก็เลิกกันไปเป็นปีนะ
ถึงแม้ว่าต่างฝ่ายต่างจะไปมีแฟนใหม่อะไรกันเนี่ยนะ เขาเลิกกันไปนานแล้ว
มันไม่น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของความหึงหวงและต่างฝ่ายต่างก็มีแฟน
แต่ปัญหามันน่าจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจ เพราะในทอยมาทำธุรกิจค้าขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า
ซึ่งมันเป็นธุรกิจเดียวกันกับที่นายประเสริฐทำอยู่ตอนสมัยที่คบกับขวัญ
อืม ก็เลยเหมือนกับว่าอ้าวมาทำธุรกิจเหมือนกันเลย ครับ
แย่งลูกค้ากันหรือเปล่าลักษณะแบบนี้มากกว่า หึงหวงผมว่ามันจบไปแล้ว